ดูกันต่อนะคะกับไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดไปที่ภาคกลางค่ะ
จะพาไปดูสกรูปเด็ดนะคะรอยยิ้มที่แฟนไทยรัฐทีวีมีให้กับพวกเรา
ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะเฮฮาขนาดไหนจัดไปค่ะ มันกว่าครั้งไหน เร้าใจยิ่งกว่าเดิม วันนี้คาราวานไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทย ยกขบวนความสนุกมาส่งความสุขกันถึงตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร แม้
สภาพอากาศจะไม่เป็นใจ แต่พี่ป้าน้าอาในตลาดต่างเต็มใจร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลกับเรา
บอกได้เลยว่าที่นี่แฟนรายการร้องได้ให้ล้านเพียบ
สายอีกนิดไปต่อกันที่ตลาดเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน
แม้จะเป็นตลาดเล็กแต่ทุกคนก็ยังมาร่วมกิจกรรมกับเรา
แถมเปิดช่องไทยรัฐทีวีดูด้วยนะ น่ารักจริง ๆ
เช้าวันรุ่งขึ้นเราไม่รอช้าไปส่งความสุขต่อที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ที่ตลาดนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศมาร่วมสนุกรุ้นรับรางวัลกับเราเพียบ
ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน
สายหน่อยไปต่อกันที่ตลาดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
แม้จะเป็นตลาดสดแต่ความคึกคักของพี่น้องที่มาร่วมสนุกกับเรา ไม่แพ้ตลาดเช้าเลย
เช้าวันนี้มาต่อกันที่จังหวัดนครปฐมเริ่มที่แรกตลาดบนล่าง แม้จะยังเช้า แต่ความคึกคักก็ยังเห็นได้ชัด
พอสายอีกนิดเราก็ยกความสนุกมาต่อกันที่ตลาดปฐมมงคล

มาร่วมตอบคำถามลุ้นรับรางวัลกันอย่างสนุกสนาน
ปิดท้ายกิจกรรมค่ำคืนนี้ที่ตลาดองค์พระปฐมซึ่งเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ที่ทำให้เราประทับใจไม่รู้ลืม
ยินดีต้อนรับครับ ข่าวครบรถฮะไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสองครับผม ครั้งต่อไปพวกเรา

จรตลอนทั่วไทยจะไปส่งความสุขกันต่อที่ภาคตะวันออก ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้าง ติดตามรายละเอียดกิจ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้เลย